การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก
นัดแรกเปิดฤดูกาล สองพันสิบหก เมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อเทิดศักดิ์ใจมั่นนะคะออกมาบอกว่าไม่เป็นกังวล
กับกระแสข่าวที่บอกว่า
จะพิจารณาผลงานการคุมทีมของเขา

เทิดศักดิ์ใจมั่นนะคะอดีตกองกลางทีมชาติไทย
แต่ผลงานที่ผ่านมายังไม่เป็นที่น่าพอใจ
แต่ว่ากุญซือวัย สี่สิบสอง ปีก็ยืนยันค่ะว่าไม่รู้สึกกดดันค่ะ
พร้อมกับบอกว่าการเปลี่ยนบทบาทจากนักเตะมาเป็นโค้ชถือเป็นการเรียนรู้
หากมัวแต่กังวลก็จะไม่มีการพัฒนา
ขณะที่อเล็กซันเดย์กรามานะคะกุนซือชาวบราซิลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เอ่ยปากชมศิวกรภูอุดมผู้ตัดสินในเกมเมื่อวานนี้
ที่ปราสาทสายฟ้าบุกไปชนะแบงคอกยูไนเต็ด ห้า ประตูต่อสามค่ะว่า
ทำหน้าที่ได้ดีแม้จะเป็นเกมที่ยาก
แต่ศิวกรก็สามารถตัดสินใจได้เด็ดขาด
ซึ่งลูกจดโทษทั้งสองลูกก็ตัดสินได้ถูกต้อง
ส่วนใบเหลืองที่สองของอดุลลาโซก่อนจะเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
ก็ถือว่าสมเหตุสมผลและยอมรับได้
โดยหลังจากจบการแข่งขันนัดแรกของฤดูกาล
บุรีรัมย์แชมป์เก่ารั้งอันดับที่สองค่ะ